ความเชื่อแล้วก็เรื่องการขอโชคขอลาบ
ช่วงนี้ไม่มีอะไรจะฮิตฮอตเท่าไอ้ไข่

เอ้าก็ว่ากันไปนะเวลาไปขอก็ไปกันเยอะครับ
คนที่ได้ก็มีคนที่เสียใจก็มา
แต่ว่าคนที่เขาเนี่ยได้โชคได้ลาบเขาก็ต้องไปแก้บนกันครับ
เอ้าแก้บนทั้งทีมันก็ต้องยิ่งใหญ่กันแบบนี้แหละครับ
บรรยากาศที่วัดสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ตอนนี้สาธุชนเข้ามาที่วัด
วันนั้นนะเขาบอกว่าเพลิดเพลินมากกับการร่ายรำที่มีชาว

คิดอะไรขออะไรแล้วไปขอกับไอ้ไข่แล้วจะได้ดังที่ขอ
ก็ว่ากันไปนะไปถามคุณณรงค์คำคติคนดวงดีนั่นแหละที่มาแก้บนในวันนั้น
ก็เล่าว่านอกจากจะมาแก้บนกับไอ้ไข่แล้วยังมาแก้บนกับหลวงพ่อเปียม
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสนามชัยด้วย
คือก่อนหน้านี้เนี่ยได้มากราบไหว้ขอพรเอาไว้ว่า
อย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็จะขอให้สมปรารถนาเรื่องของการงาน
เมื่อได้ดังหวังก็เลยต้องมาแก้บนนะครับ
แล้วนอกจากนี้ยังมีคนดวงดีมาแก้บนแล้วเนี่ยชาวบ้านสาธุชนเขาก็ทยอยมากราบไหว้ไอ้ไข่
แล้วก็หลวงพ่อเปี่ยมกันอย่างไม่ขาดสายนะ
ที่สำคัญคือเขาจะมาจุดประทัดกันนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
เสียงมันดังกึกกล้องตลอดเวลาเลยมีความเชื่อเรื่องพวกนี้อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ
เพราะทางวัดเนี่ยเขาจะจัดบริเวณจัดจุดเอาไว้สำหรับ จุดประทัดโดยเฉพาะ
อ้าวแล้วคนเยอะแบบนี้โอ้โหมันแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่า
ความศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อไอ้ไข่และหลวงพ่อเปี่ยมเนี่ยมีเยอะจริงนะครับ
เอ้าคุณผู้ชมยังไม่หมดยังไม่หมดที่วัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
พาไปอีกที่หนึ่งเลยนางโสพิษคำสิงอายุสี่สิบสองปีนะครับ
พร้อมด้วยญาติญาติ นำหมูกระทะชุดใหญ่เลยน้องใบตอง สิบชุดนะครับ
พร้อมด้วยน้ำแดงสองโหลชุดทหารด้วยเอาไปแก้บนไอ้ไข่หลังจากที่เธอนั้นโชคดี
ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวเมื่องวดล่าสุดไงอืม
สามเปียดสามเปียดรวมทั้งหมดสิบห้าใบโอ้ยไม่ต้องมานั่งนับเงินแล้วว่าเท่าไหร่นะ
อ้าวนางโสพิษเล่าว่าก่อนหน้านี้แวะไปไหว้ขอพรขอโชคจากรูปปั้นไอ้ไข่จากนั้นก็นำเลขปลายประทัด
ไม่อยากบอกแล้วกันว่าเลขอะไรนะแต่เขาไปซื้อตามแล้วได้อะ
ก็เลยตัดสินใจซื้อมาแล้วก็ได้รางวัลในที่สุด อ่าแต่มันก็เป็นเรื่องของดวงใครดวงมันอะเนาะ
นี่เรื่องจริงเพราะอะไรรู้ไหมบางทีอันนี้ผมพูดในมุมที่เขาไปซื้อนะ
คือเขาอาจจะได้เลขอย่างหนึ่งในใจแล้วตอนไปซื้อเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไปเจอกับเลขดังในใจที่เขาหวังเอาไว้
ก็มีการไปซื้ออย่างอื่นสุดท้ายมันก็ได้คือมันเป็นจังหวะเป็นโชคจริง
ต้องเพราะฉะนั้นดวงใครดวงมันเนาะดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ว่าแต่ว่าร้านหมูกระทะร้านไหนคะน่าทานจัง
ดูเหมือนดิฉันจะหิว นั่นน่ะสิคะคุณเย็นนี้หมูกระทะดีไหมนะ นะ ดี